ความตื่นตัวในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของคนไทย

ในการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ของประชาชน

ในการมอบความไว้วางใจ
ให้ตัวแทนปวงชนไปใช้อำนาจแทนตน

ถือว่าเป็นสิทธิ์ขั้นมูลฐานของมนุษย์
ถ้าจะถามว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้
ที่มีจำนวนประชากรประมาณ ห้าสิบสอง ล้านคน
จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน
อาจจะยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ

คนไทยก็ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพิ่มเป็น

ที่ตัวเลขเพิ่มขึ้นอยู่ในระดับ

ด้วยปัจจัยหลายประการเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า
ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้
จะออกมาใช้สิทธิ์มากกว่า
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สี่สิบ ล้านเสียงเป็นแน่แท้

สำหรับวันนี้สวัสดีครับ